ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี
อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้
แปลกใจอะไรกันนี่
หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย

ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ
แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด
ยินเสียงร้องอย่าจ้าจ้าลอยจากข้างใน
น้องมีชายแนบในห้องนอน
ใส่กลอน
คุยกันสำราญเต็มที่
ห้องเช่าห้องนี้
พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน
พี่เป็นคนเช่า
แต่เขาเป็นผู้มานอน
ปิดประตูลงกลอน
เขาคงนอนทับรอยพี่ชาย
ต้องลาห้องเช่า
ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์
ช่างแสบสันชะนอดวงแด
แม่คนหลายใจ
แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร
ช่างยามใจพี่ชายเหลื
ลือเกิน